ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงมวยคู่ที่สี่หรือรองคู่เอกของเราในบ่ายนี้นะครับกับรายการไทยรัฐมวยไทย ไฟ เตอร์ มวยไทยไฟ เตอร์
ต้องบอกก่อนอื่นเลยครับว่าสามคู่เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับน้องกาย
มันสะใจแน่นอนครับ มันสะใจทั้งตัวพิธีกรนะครับ และมันสะใจท่านผู้ชมทางบ้านแน่นอนครับพี่
แล้วเมื่อกี้ผมอยู่ข้างล่างโปรโมเตอร์ตะโกนว่าอะไรนะ

มวยเราถึงมันแบบนี้ไงครับ บอกได้เลยครับว่าคู่ที่สี่เนี่ยถ้าท่านได้ยินชื่อนักมวย ถึงกับต้องร้องอ๋อ
เพราะนักมวยสองคนนี้ไปคว้าเงินแสนเงินล้านกันถึงทุกเวทีกันมาแล้ว
คุณผู้ชมคงอยากจะรู้แล้วนะฮะว่าเป็นใครมาจากไหนนะฮะ
เรามาดูนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอสตึก จากจังหวัดบุรีรัมย์อายุ ยี่สิบสาม ปี
ด้วยสถิติการชกชกมาแล้ว ห้าสิบสี่ ไฟล์ชนะ สามสิบเอ็ด ไฟล์
เสมอสี่ไฟล์และแพ้สิบเก้าไฟล์
ฝ่ายขึ้นออกจากบลูกข้างของบุรีลำ
๓๑ชั้นชั้นนายเทียร์ลูซิสและฟอร์ดดรอร์
พุ่งมือด้วยกันและสวัสดีครับ
วสินชัย สมศักดิ์ก่อสร้าง
มาถึงคิวในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้นะครับมาจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอน
แก่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ด้วยสถิติการชกชกมาแล้ว เจ็ดสิบสี่ ไฟ
ชนะ ห้าสิบห้า ไฟต์เสมอ
สี่ไฟล์และแพ้ สิบห้า ไฟล์

จากคอนแกนเขามีประวัติศาสตร์๕๕วิน๕๐ลูซิส

Please welcome ดาบธง
ชชนะทิพย์ เอาละครับ

ฉายาเดิมนั่นก็คือเจ้าตุ๊กแก่ผีครับ

จากสตึกบุรีลำวัย ยี่สิบสาม ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรครับ
จากค่ายมวยสมศักดิ์ก่อสร้างครับ

โดยคุณสิทธิโชคเมืองพัทยา

แต่มากด้วยกระดูกประสบการณ์
ทางด้านดาบธงต้องยอมรับครับว่าเป็น นักชกรุ่นเล็กที่เบอร์ต้นๆของประเทศครับ
คู่ต่อสู้จับยากเลยครับ
ซึ่งวันนี้ทางด้านวสินชัย ลดน้ำหนักครับ
บีบลงมาเพื่อที่จะเจอกับดาบธงครับ
เพื่อจะจะวัดครับขอวัดสักทีครับ

ปกติแล้วดาบธงจะต่อยอยู่ในพิกัด สี่สิบเก้า กิโลกรัม
ครับวันนี้ทำน้ำหนักขึ้นมาต่อย ห้าสิบ กิโลกรัม
ในขณะที่วัดสินชัยนั้นต่อยอยู่ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
ต้องบอกว่าเจอกันครึ่งทางนะครับ
อีกฝ่ายหนึ่งนั้นได้หลักเหลี่ยมฝีมือมวย
ดาบธงชชนาทิพย์ครับอีกฝ่ายหนึ่งได้บู๊สู้ทรหดครับ

วันนี้พละกำลังกับฝีมือมาพิสูจน์กันว่าใครจะเหนือกว่าใคร
แต่ฝีมือของดาบทงนี่ไม่ใช่ฝีมือหนีอยู่ข้างเชือกนะครับ
ประเภทยืนใกล้ๆและจับจังหวะออกอาวุธ
เชกเช่นเดียวกับไผ่ตันเพชรจินดาที่พิสูจน์ให้แฟนมวยได้สัมผัสกันเมื่อคู่ที่ผ่านมาครับ
เรียกว่าการต่อสู้ระยะประชิดนี่เก่งครับทางด้านดาบทง
ยืนใกล้กันเมื่อครู่นี้ดูเหมือนทางด้านวัดสินชัยจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยครับ
ลีลาการไหว้ครูของทั้งคู่ครับ
นี่คือไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับนัดประเดิม
รุ่นเล็กแต่เพชรพริกขี้หนูครับ
มุมน้ำเงินนี่มีคุณสมศักดิ์จิ๋ววิเศษครับหรือว่าคุณสมศักดิ์ก่อสร้างครับ
หัวหน้าค่ายวันนี้มาด้วยตัวเองครับ
ต้องบอกว่านี่คือค่ายในเครือของทีมงานแหละครับ

นู่นเลยครับค่ายอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชครับ
ต้องบอกว่าชายแดนนั้นติดกับบุรีรัมย์นะครับ
จึงมีมวยของจังหวัดบุรีรัมย์นะมาพักและฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสมศักดิ์ก่อสร้าง
ดึงแล้วคืนครับเปิดฉากมาไล่ใส่กันเลยครับ

แล้วครับ และที่สำคัญรวดเร็วครับ
สินชัยพยายามจะเข้าในเขี่ยล่าง
พยายามจะลุยเลยครับอดีตนั้นใช้ชื่อตุ๊กแก่ผี
สร้างชื่อเป็นสุดยอดไอแอดแถวโคราชนะครับบุรีรัมย์

ไม่ใช่มวยเดินประเภทไม่มีตานะครับ
สินชัยนั้นมีอาวุธอื่นประกอบ

จังหวะกระตุกมาเสียบด้วยเข่าซ้ายครับสำหรับดาบธง
ดาบธงไม่หนีนะครับดูครับเป็นมวยฝีมือแต่ไม่หนี
เป็นมวยประเภทจับจังหวะแล้วก็ฉากออก
เจอแข้งขวาของ วสินชัยเข้าไป
กรรมการต้องเตือนแล้วครับให้ขยันออกอาวุธกันมากกว่านี้
ที่สำคัญรวดเร็วครับหมัดหนึ่งสองอีกแล้วครับ

สินชัยนั้นไม่ใช่มวยเข่าที่ไม่มีอาวุธนำนะครับ

เตือนทางฝั่งดาวธงดาบธงมาแล้วครับ
มีหมัดก่อนตลอดดาบธงพยายามจะเข้าในเด้งตีครับ
ได้เข่าซ้ายมาสองดอกครับ
สินชัยเป็นฝ่ายขยับดาบธงเบียดเข้ามา
ตัวเล็กครับเบียดเข้าหาตัวใหญ่พยายามวางแข้งขวาแล้วเบียดมา
เจอศอกขวาของวัดสินชัยศอกซ้าย
ดาบธงโอ้โหดูครับสวมหมวกกันน็อกแน่นเลยครับ อืมนี่ครับ
ปักด้วยศอกมาเจอแข้งซ้ายโอ้โหแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายยัดเข้าไปครับวัดสินชัย
โอ้มาแปลกเลยครับวันนี้วัดสินชัย
ปล่อยให้ดาบธงนั้นเดินเข้ามาแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย
สุดยอดครับดูครับมวยรุ่นเล็กครับแต่ออกอาวุธกันตลอด
ต้องบอกว่าคล่องตัวด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
หมัดหนึ่งสองดักเอาไว้ครับดาบธงพยายามจะเข้าในเจอศอกขวาสลับอีกแล้วครับ
แล้วจัดด้วยเขาซ้ายเติมด้วยแข้งซ้ายสวนเข้าไปครับวัดสินชัย
วันนี้มาดีเหลือเกินครับวัดสินชัยดูครับโอ้ พยายามจะขวางหน้าไว้
ดาบธงพยายามจะเบียดวัดสินชัยทิ้งด้วยหมัดขวา

ดาวธงล็อกในแล้วกดคอคู่ต่อสู้มาเสียบเลยครับโอ้นี่ครับตัวเล็กครับ
จังหวะวงในทางด้านดาบธงค่อนข้างที่จะเหนียวและแน่นครับ
ดึงหลบแล้วพยายามจะเกาะในครับดาบธงเสียบ
เล็กแต่ตัวแต่หัวใจนั้นไม่ได้เล็กเลยครับดาบทง
แข้งซ้ายของธนาวัฒน์สินชัยครับกำปั้นหนึ่งสอง
ศอกสวนกับเข่าครับ โอ้โหพยายามจะสวนด้วยศอกขวานะครับวัดสินชัย

คู่ที่ผ่านมาทางด้านบรรดาศักดิ์นี่รับเงินรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์
แลกมาแล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ท่านผู้ชมกลับมาที่มนตรีสตูดิโออีกครั้งครับ
บรรยากาศ ทั้งสองมุมต้องบอกว่าเครียดเลยครับ

จังหวะทิ้งด้วยขวาและงัดด้วยศอกเติมเข้าไปครับ
ดูครับแล้วเน้นที่ศอกกับหมัดครับวัดสินชัย
อืมวันนี้แก้ทางดาวดาบธงมาอย่างดีเลยครับวัดสินชัย
จังหวะกดแขนไว้แล้วพยายามจะเน้นที่ศอก
แต่เจอเข่าขวาของดาบทง
ถอยมาแล้วเสียบเลยครับดาบทง
อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ชมครับเวลาดีๆแบบนี้ครับ
บ่ายสองเป็นต้นไปครับวันทุกวันเสาร์นะครับมาเรียนเชิญ
รับชมกันได้ครับที่เวทีมวยมนตรีสตูดิโอฟรีนะ
ครับ อ่าคนไทยนั้นชมฟรีครับ
นี่คือไทยรัฐโอ้โหมวยไทยไฟเตอร์

วัดสินชัยก็ไม่หนีแล้วปักหลักอยู่กลางเวทีแรกเลย

โอ้เน้นศอกกับหมัดครับทางด้านวัดสินชัย
วงในต้องบอกว่าดาบทงนี่แข็งแรงแข็งแกร่งจริงครับ
ตัวเล็กนะครับแต่ดูครับแกล็อกนี่

ศอกซ้ายศอกขวามาตลอดครับ
วัดสินชัยเสียบซ้ายดับธงแทงขวา
โอ้โห ดุเดือดเล้าใจจริงๆครับ

วสินชัยนั้นเจอศอกของดาบธง
อ่า มาแล้วครับซ้ายหน้าแล้วทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง
ดาบธงล็อกในแล้วกระชากเหลี่ยมตี

โอ้ยศอกย้ำเข้าไปครับ สามสี่ ทีครับ
โอ้ยศอกขวาของวัดสินชัยดูครับ

ต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย

โอ้โหดุเดือดเลือดพล่านจริงครับ
โอ้แตกหรือเปล่าครับได้เลือดหรือเปล่าครับ

บริเวณคิ้วขวานะครับพิษศอกของดาบธง

แหลมธงลากมาวัดสินชัยกดแขน

โอ้ทีต่อทีครับคุณทีผมที

ขยับเข้ามาต่อยหมัดหนึ่งสองล็อกในแล้วตี
พยายามจะเสียบซ้ายเสียบขวาครับวัดสินชัยขวางไว้

เอาละครับโดนเข่าซ้ายบ้างครับ
อย่ายุบอย่าย่นให้ว่าสินชัยได้เห็นนะครับ
เอาละครับอยู่ที่การยืนระยะเลยครับ

เสียบซ้ายเสียบขวาเสียบซ้าย
ล็อกในเสียบซ้าย
โดนเข่ามีสะดุ้งครับ

ปักศอกแรกกันโอ้ได้เสียวทั้งคู่เลยครับ
มาเลยครับเจอเข่าของธนวัฒน์สินชัยบ้างครับนวดตลอดครับ

พยายามจะเข็นมาฟันด้วยศอกซ้ายเติมเข้าไปอีกทีครับ
มาเป็นชุดเลยครับแล้วเติมด้วยศอกอีกทีครับ

เสียบโอ้โหเสียบซ้ายของวัดสินชัย
อ่า ดาบธงโอ้ย

ดาบธงแทงวัดสินชัยแทง
ทีต่อทีลูดมาแล้วนี่ครับกดแขนแล้วเสียบซ้ายครับ
โอ้โหจังหวะอยู่วงในนี่จับตาดูดีๆครับ

เล่นงานเอาโอ้ย
นี่ครับจังหวะวงในรวบใต้เอวครับ
ชัยล็อกล่างตี
เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเบียดแทงซ้าย

สถานการณ์โมเมนตัมชักจะเป็นรองครับ เอาละครับ
พยายามจะล็อกตี ยังมันยังสนุกอยู่ครับ

โดยเฉพาะเข่าซ้ายของวัดสินชัยนะครับ
เล่นงานเอาดาบทงแก้ไม่ตกเลยครับ

โอ้ยโอ้ย
โดนเลยครับนวดมาตลอดครับแม่
แล้วดูลีลาของวสินชัยครับดูครับ
ไม่ไหวครับปิดฉากเลยครับ
วสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้างครับเอาชนะน็อกไปในยกสุดท้ายครับ
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ
แม่และดุเดือดจริงครับคู่นี้ครับท่านผู้ชมครับ
ภาษามวยบอกว่าพลิกไปพลิกมาแล้วครับ
ยกแรกเนี่ยเหมือนทางด้านดาบธงเนี่ยจะทำได้ดีแล้วก็ชัดเจนกว่า
ยกที่สองวัดสินชัยเอาคืนครับแต่ยกสุดท้ายครับ
กลายเป็นวัดสินชัยครับที่แรงต่อเนื่องครับ
ดูครับกระทุ้งด้วยซ้ายแบบนี้ครับ โอ้ตา

ยังกับใครเอาท่อนซุงมาเสียบเลยครับโอ้โหสถานไปทั้งร่างเลยครับ
โอ้โหแล้วมั่นใจในผลงานเลยครับ

โอ้โหคุณผู้ชมครับเข่าเดียวร่วงลงไปนอนเลยนะครับ

รางวัลไฟเตอร์และรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์จะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน

รับไปเลยเงินรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์คนละ หนึ่งหมื่น บาท
กับ๑๐๐๐๐บาทอีก
วัดสินชัย สมศักดิ์ก่อสร้าง
คุณผู้ชมครับคู่เอกของเรายังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้า

กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์